เรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสามที่ผ่านมานะคะ
ในพื้นที่หัดใหญ่ค่ะมีเหตุยิงกันที่ตลาดสดหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
มีคนเสียชีวิตไปหนึ่งศพแล้วก็บาดเจ็บห้าคน
ที่มาที่ไปก็คือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาไปนั่งอยู่ที่ร้านอาหารร้านหนึ่ง
ร้านปิดตีสองเขาไปติดพันธุ์พนักงานเสิร์ฟเป็นผู้หญิงที่ร้านนี้
ร้านปิดปุ๊บปรากฏว่าแฟนนุ่มของพนักงานผู้หญิงคนนี้มารับ

ไปทะเลาะกับแฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้พนักงานเสิร์ฟที่เขาไปติดพันธุ์นะคะ
แฟนนุ่มเขาก็เลยวิ่งหนีไปในตลาดสด
คนนี้ตามเข้าไปแล้วก็ไปเฉียวชนกับรถที่อยู่ในตลาดสด
ไปทะเลาะกับคนในตลาดสดอีกเนี่ยค่ะ
แล้วจนสุดท้ายเนี่ยมีเหตุชุลมุนกันเกิดขึ้นจนมีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บนะคะ
คนที่เขาเป็นคนยิงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการป้องกันตัว

เกิดขึ้นช่วงตีสามตำรวจสภหัดใหญ่กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
ในตลาดสดพลาซ่าหัดใหญ่ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
ที่เกิดเหตุพบศพในทงแซ่แต้อายุสามสิบแปดปี
นอนเสียชีวิตอยู่ตรงหัวมุมถนนของตลาดเลยนะคะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตร
ถูกยิงเข้าที่ราวนมด้านซ้ายหนึ่งนัด
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่บนถนนสี่ปลอก
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บห้าคนด้วยนะคะ
เป็นผู้ชายสี่คนเป็นผู้หญิงคนนึง
ก็เป็นคนที่ไปซื้อของเป็นแม่ค้าในตลาดนี่แหละค่ะ
ถูกกระสุนยิงแล้วก็ถูกมีดฟันจนได้รับบาดเจ็บก็คือถูกลุกหลงอะค่ะ
กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
มือปืนที่ก่อเหตุชื่อว่านายไพรินนาฏเกลี้ยงอายุสามสิบเก้าปี
มือปืนคนนี้อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ตำรวจสอบสวนก็เลยรู้ว่าก่อนเกิดเหตุเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ
ทงผู้ตายกับเพื่อนอีกสามคนเขาไปดื่มเหล้าในร้านอาหารริมถนนราชอุทิศ
ร้านนี้ในทงไปติดพันธุ์สาวเสิร์ฟคนหนึ่ง
คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เพื่อนสาวเสิร์ฟบอกว่า
สาวเสิร์ฟคนนี้ไม่มีแฟนเนี่ยในทงก็เลยไปนั่งบ่อยไปดื่มเหล้าบ่อย
ตีสองร้านปิดพนักงานในร้านก็เก็บข้าวเก็บของเตรียมกลับบ้าน
ปรากฏว่าในทงเห็นแฟนนุ่มของสาวเสิร์ฟที่ตัวเองแอบชอบอะ มารับ
ตามไปทันในจังหวะที่สาวเสิร์ฟกับแฟนหนุ่มเขาไปแวะซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
หน้าโรงพยาบาลหัดใหญ่อะค่ะ พอในทงตามไปทันก็เลยไปชกต่อยกับแฟนนุ่มของสาวเสิร์ฟคนนี้
แต่แฟนนุ่มคนนี้เขาสู้ไม่ไหว วิ่งหนีเข้าไปในตลาดสดพลาซ่าหัดใหญ่
ในธงผู้เสียชีวิตกับเพื่อนก็ตามไปอีกนะคะขับรถกระบะตามเข้าไปแล้วรถเนี่ยไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของพ่อค้า
เขาตรงเข้าไปชกที่หน้าของพ่อค้าด้วยนะ จังหวะนั้นนะคะ ครับ
เป็นเพื่อนของพ่อค้าคนนี้เขาอยู่ในที่เกิดเหตุเขาก็เลยพยายามเข้าไปช่วย
แต่นายอนันต์ถูกกลุ่มของในทงเนี่ยเอามีดแทงที่คอ
นายสุชาติซึ่งเป็นสมาชิกอบตก็ถูกมีดฟันเข้าที่มือจนได้รับบาดเจ็บ
พอชุนละมุนแบบนี้แม่ค้าที่อยู่ในตลาดเขาก็เลยโทรศัพท์ไปเรียก
ลูกชายของเขาให้มาช่วยชื่อว่านายไพรินอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เพราะว่าลูกชายของเขาเนี่ยกับนายอานันต์เนี่ยที่เข้าไปห้ามเนี่ยนะแล้วก็ถูกแบบมีดฟันเนี่ยนะเขาเป็นญาติกัน
พอนายไพรินไปถึงกลุ่มของในทงเนี่ยค่ะเอามีดตรงเข้าไปจะทำร้ายนายไพริน
นายไพรินเขามีปืนปืนเก้ามิลลิเมตรเลยยิงขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง
กลุ่มของในทงก็ยังไม่หยุด ทีเนี้ยนายไพรินก็เลยยิงสวนออกไปสี่ถึงห้านัดนะคะ
กระสุนไปโดนใต้ราวนมของในทงจนในทงเสียชีวิตขาดที่
แต่ความจริงคู่กรณีของตัวเองเนี่ยไม่ใช่กลุ่มคนในตลาดสดหรอก ไม่เกี่ยวเลย
คือตัวเองขับรถไปเฉียวชนรถของคนในตลาดแล้วไปทะเลาะกับคนในตลาดต่อ
ทีนี้เลยโอ้โหชุลมุนวุ่นวายเลย ถูกต้อง
คือช่วงตีสามในตลาดสดเนี่ยคนกำลังพลุกพลาด
กำลังเตรียมของขายตอนเช้าอะนะคะ
พ่อค้าเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
กลุ่มของในทงผู้ตายเนี่ยนะขับรถกระบะไปเฉียวชนกับรถของเขาอะนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าให้ขับระวังหน่อยแต่ตัวในทงผู้ตายเนี่ยลงมาจากรถ
แล้วก็มาหาเรื่องเลยแล้วก็ถามว่าบาดเจ็บหรือเปล่า
พ่อค้าก็บอกว่าไม่ได้เจ็บอะไรในทงก็ถามว่าถ้าไม่เจ็บจะต้องการอะไรอีก
แล้วก็ชกหน้าพ่อค้าคนนี้ค่ะ
ซึ่งไม่ตัวเจ็บตรงไหนมั่งว่าไม่ได้เจ็บ
เลยตัวอ้อยได้เลยว่าไม่ได้อ้อย
ก็ยืนคุม

แต่ว่าลงจากรถมดไม่มดผมก็ไม่รู้ว่าตอนจุดละมุนนั่น อ่า
ส่วนมือยิงนะคะนายไพรินนาฏเกลี้ยงอายุสามสิบเก้าปี
ตอนแรกบอกว่าอาศัยช่วงชุลมุนแล้วก็หลบหนีไป
แต่ว่าสุดท้ายก็นำปืนเก้ามิลลิเมตรที่ใช้ยิงเนี่ยค่ะ
มอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพหัดใหญ่
แล้วก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง

แม่โทรศัพท์ไปบอกว่าน้าถูกฟันได้รับบาดเจ็บ
ให้รีบพาไปหาหมอหน่อยเขาก็เลยคว้าปืนมาด้วยติดตัวมาด้วย
พอไปถึงถูกกลุ่มในทงผู้ตายเนี่ยค่ะ
ใช้มีดสปาต้าฟันก็เลยยิงป้องกันตัว
แม่ตัวผมว่าหน้าตุ๊เต้งไว้มารับไปโรงพยาบาลที่ไอ้ปาโรงพยาบาลแล้วนี่นะครับ ซึ่งก็
กับออกจากบ้านก็ไปตั้งกับผมกับป่าปืนเหมือนกัน ปืนเก้ามม ครับปืนอะไรอะปืนอะไรอะ ครับ
ซึ่งก็ไม่ว่าเพื่อว่ามันนี่มาแล้วนะซึ่งผมก็

พอไปถึงกับนาผู้ไปกับผู้มั่นมากพอดี
ประมาณห้าคนหกคนได้ครับ ซึ่งก็มาตั้งป้ารับมา

อันผมก็ยิงไปเลยครับ

มีอาวุธปืนครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต

แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนผู้บาดเจ็บที่โดนลูกหลงไปในตลาดสดเนี่ยค่ะ
ห้าคนตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วก็ต้องแจ้งข้อหานายไพรินไว้ก่อน
ว่ากันในชั้นศาลว่าป้องกันตัวควรแก่เหตุหรือไม่
จนเป็นเหตุให้ได้รับการลดห่อนผ่อนโทษหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ
แต่มันก็เป็นอุทาหรณ์ได้นะมันก็เริ่มต้นมาจากการไปกินเหล้าใช่ไหม
อ่าทีนี้คุมสติคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยบางทีเราไปมุทะลุ
คิดว่าตัวเองเนี่ยมีมีดค่ะอีกฝ่ายเขามีปืนอย่างเงี้ย
มันก็ตาย ใช่ไหม เนี่ยเสียชีวิตเลย นะคะ